ตามเรื่องราวของกีฬาก็แน่นอนแล้วครับมันก็จะมีทั้งข่าวสารวอเล็กบอลแล้วก็
ฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะตลาดซื้อขายนักเตะวอเล็กบอลหญิงของเรานะครับ
ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมแล้วครับเข้าถึงรอบไฟนอลของศึก
ใช้เวลาทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมง หลังจากเสร็จภารกิจที่ตุรกีก็ผ่านด่านไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย
เพราะว่าทัดดาวนึกแจ้งที่บาดเจ็บบริเวณเอวส่วนล่างจากการแข่งขันสนามแรกก็มารับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ
ส่วนโค้ชด่วนอนายศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่ายังต้องมีสิ่งอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับนะครับ
ถ้าให้อธิบายหมดคงยาวแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือรูปแบบวิธีการและสถิติที่บางส่วนเนี่ยสู้ไม่ได้จริงๆ
จากนี้ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งทั้งศักยภาพและกลยุทธ์เพื่อต่อกรกับคู่แข่งที่เหนือกว่าให้ได้ครับ
คิดว่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วนี้นะคะก็เดี๋ยวรอทางคุณหมอ
คุณหมอแจ้งอีกทีว่าจะเป็นวันไหนค่ะคิดว่า น่าจะทัน
ค่ะเพราะมันก็มีระยะเวลาอีกประมาณเกือบสองเดือนกว่า
คิดว่าตอนนั้นก็น่าจะ ตรงกระดูกที่มีปัญหาก็น่าจะสมานกันเรียบร้อยค่ะ
สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมนักตบสาวไทยจะแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ
เนเทอร์แลนด์แล้วก็ประเทศโปแลนด์นะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้อยู่ร่วมสายกับโปแลนด์
ตุรกีโดมินิกันเกาหลีใต้แล้วก็โครเอเชีย
กรกฎาคมจะเรียกนักกีฬาเข้ามาเก็บตัวครับ
ส่วนคู่ชิงเป็นการพบกันของบราซิลอันดับสองของโลกกับอิตาลีอันดับสามของโลกนะครับ
ก็สุดท้ายเนี่ยเป็นอิตาลีชนะไปได้นะครับสามเซตรวด

โดยทางเปาล่าอีโกนูครับของอิตาลีทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนนรองลงมาก็คือ
นาซิเมนโตคิซี่ของบราซิลนะครับสิบสี่แต้ม
แล้วก็อีโกนูเนี่ยยังคว้าอีกสองรางวัลในรายการนี้คือ
ส่วนอันดับสามครับเป็นของเซอร์เบียที่ชนะตุรกีเจ้าภาพไปครับ
แต่ละทีมที่ลงแข่งทุกนัดก็แบ่งเป็นทีมชนะนะครับ
จะรับไปเอาเป็นเงินไทยดีกว่านะเข้าใจง่ายได้ไป สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ
ถ้าแพ้เนี่ยก็จะได้ประมาณแสนห้านะครับ
โดยในรอบแรก สิบสอง นัด ทีมไทยชนะไป ห้า แพ้ไป เจ็ด นะครับ
โดยเงินรางวัลที่รับจากรอบแรกเป็นเงินไทยก็ สองล้านแปดแสน บาท
ดอลลาร์สหรัฐก็เป็นเงินไทยอีกล้านสี่นะครับ
รวมแล้วเนี่ยวอเล็กบอลสาวไทยรับไป สี่ล้านสองแสนบาท
ส่วนแชมป์อิตาลีนะครับรับเงินรางวัลไป สี่สิบล้านหกแสนบาท
รองแชมป์บราซิล ยี่สิบสองล้านสี่แสนบาทแล้วก็อันดับสามเซอร์เบียนะครับสิบสี่ล้าน
หลังจากที่ปานเพชรพดุงชัยมวยไทยนะครับนี่ก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน
โดนอาวุธศอกของทางแอนโทนีทีเอฟมวยไทยนักชกชาวฝรั่งเศสในยกที่ห้า
แล้วก็ล้มศีรษะกระแทกพื้นหมดสติไปนะครับในศึกไฟเตอร์เอ็กซ์
รุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมที่สนามมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ล่าสุดครับตอนเก้าโมงที่ผ่านมาครอบครัวของปานเพชรได้โพสต์ความเคลื่อนไหวว่า
อาการล่าสุดปานเพชรเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับน้องแย่แล้วอันนี้คือข้อความนะครับ
ตอนนี้น้องอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจกับยาสมองบวมมากสมองตายน้องไม่ตอบสนองอะไรแล้ว
ตอนนี้ญาติกำลังปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อปฏิหารเนี่ยไม่มีอยู่จริงความหวังไม่มีอีกแล้ว
ทำไมต้องมาเกิดกับครอบครัวของเขาด้วยนะครับภรรยาของปานเพชรก็ยังได้โพสต์เฟซบุ๊ก
แชร์ความทรงจำกับปานเพชรเมื่อสองปีที่แล้วพร้อมข้อความว่า ตื่นได้แล้วนะครับ
ตื่นมาเที่ยวด้วยกันไปไหนด้วยกันแล้วก็เขาบอกว่าคือภรรยาบอกว่าไม่ได้พานะครับ
พาภรรยากับลูกไปเที่ยวไหนด้วยกันนานแล้วตื่นได้แล้วนะครับ
ก็ลูกกับภรรยาก็รออยู่นะครับรีบตื่นขึ้นมา
รายงานล่าสุดของครอบครัวปานเพชรก็บอกนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเจ้าตัวอาการทรุดลงนะครับ
ยังไม่เสียชีวิตตามที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์หากมีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ